ก็ได้ถือเลิกงามยามดีในการเพาะปลูกพืชผลนะครับ
เพราะเชื่อว่าถ้าทำการเพาะปลูกวันนี้
เทือกสวนไร่นาจะอุดมสมบูรณ์
ดังนั้นเราไปสำรวจตรวจสอบ
พื้นที่ของเกษตรกรในแต่ละจังหวัดนะครับ

ถือเลิกงามยามดีหวานเมล็ดพันธุ์ข้าว

ชาวนาท่านหนึ่งนะฮะบอกกับทีมข่าวของเรา

ถือว่าเป็นความเชื่อที่สืบท่อต่อกันมา

สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาผืนดินของนาข้าว

และพืชผลในนามีความอุดมสมบูรณ์
ไม่มีแมลงนกหนูมารบกวนนะครับ
เช่นเดียวกับคุณตาสมโชคสมัครค้านะครับ
คุณตาท่านอายุแปดสิบเอ็ดปีแล้วนะครับ
ท่านบอกว่าท่านจะใช้เลิกวันพฤชมงคลนี้แหละ
ในการลงมือปลูกพืชในแปลงนา

จะยึดวันดีวันพฤชมงคล
เริ่มต้นในการเพาะปลูกตามความเชื่อ

พืชพันธุ์ก็จะเจริญงอกงาม

และภัยธรรมชาติที่มารบกวนนะครับ

แม้ว่าจะมีพื้นที่เพาะปลูกในบางส่วนเท่านั้นเองนะครับ
แต่ก็ได้อนิสงฆ์ในวันพฤชมงคล
ซึ่งถือว่าเป็นวันหยุดราชการไปด้วย
เพราะว่าทางการพิเศษแห่งประเทศไทยยกเว้นค่าผ่านทางพิเศษ
ของทางพิเศษสามสายทางนะครับ
ก็คือทางพิเศษเฉลิมมหานคร สิบเก้า ด่าน
ทางพิเศษศรีรัฐ สามสิบเอ็ด ด่าน
และทางพิเศษอุดรรัฐยาอีกสิบด่านนะครับ
โดยประชาชนสามารถใช้ทางด่วนฟรี

และแน่นอนวันนี้ก็หลายคนเริ่มเดินทางออกต่างจังหวัดเหมือนกัน

ส่วนวันจันทร์เดี๋ยวก็ใกล้ถึงวันวิสาขบูชา

ดังนั้นหลายคนใช้ช่วงโอกาสนี้ในการเดินทางไปต่างจังหวัดด้วย

มีความสุขจากเรื่องของผลผลิตทางการเกษตร
อย่าได้มีพายงพายุหรือว่าราคาต้นทุนค่าปงค่าปุ๋ย
คือเราอยากเห็นพี่น้องเกษตรกรลืมตาอ้าปากได้